ก่อนหน้านี้ถ้าจำกันได้เนี่ยดิฉันเคยเล่าให้ฟังไปแล้วว่า
มันมีภาพร่วมเฟรมกันของหนุ่มป้องนวัด
อดีตหวานใจแก้วจริญญานะครับ
ถ่ายภาพร่วมเฟรมกันในงานแต่งงานพี่สาวของสาวแก้ว
หลายคนก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะทั้งคู่รีเทิร์นหรือเปล่า
ป้องก็ชี้แจงไปเรียบร้อยแล้วว่าไม่ได้รีเทิร์นนะคะ

พี่ป้องก็ตอบกั๊กอย่างนี้น้องก็มีความหวังนะพี่
ก็พี่ป้องไงแต่ว่าล่าสุดเนี่ยถึงคิวของสาวแก้วบ้างแล้ว

เธอก็ยอมรับไปในทิศทางเดียวกันนะว่ายังคงมีความรู้สึกดีต่อกัน
เพียงแต่ว่ามันเปลี่ยน สถานะ แล้วล่าสุดเหรอใช่ค่ะ
อันนี้คืองานแต่งงานของพี่สาวน้องแก้วพี่เปิ้ล ใช่

แต่จะมีโอกาสรีเทิร์นตามเสียงเชียร์ของแฟนๆหรือเปล่า
แก้วบอกเลยว่าขอให้เป็นเรื่องของอนาคต

พระเอกหนุ่มวิกพระรามสี่อย่างท็อปจรนหรือเปล่านะคะ
งานนี้เธอยืนยันเสียงแข็งเลยนะคะ
ท็อปเนี่ยเป็นเพียงพี่น้องกันเท่านั้น
โอกาสที่จะพัฒนาก็เป็นศูนย์อีกด้วยนะจ๊ะ
อืม
มันเป็นปกติเนาะเหมือนแบบว่าคนรู้จักกัน
แล้วก็พี่ป้องเองเขาก็รู้จักพี่สาวเรา

ก็มีแบบถามกันบ้างว่าเป็นยังไงบ้าง
สบายดีหรือเปล่าก็เหมือนพี่น้องกันปกติ
ตอนนี้ก็ต่างใช้ชีวิตให้แบบว่าเต็มที่มากกว่าค่ะ
แล้วก็ยังไม่ได้แบบโฟกัสว่าเราจะต้องกลับมาคบกัน
พี่ท็อปนี่คือเป็นพี่น้องกันเลยค่ะ

มันเหมือนพอเราเป็นพี่น้องกันมาแล้วเนี่ย
ก็จะเป็นคนที่แบบเออพี่น้องก็คือพี่น้อง

มีความรู้สึกที่แบบอะไรแบบนั้นเกิดขึ้นมาได้อะไรอย่างนี้

แต่ว่าเคยเป็นแฟนมาก่อนแต่อนาคตไม่รู้

จำลุคเก่าเขาได้ใช่ไหมพี่เปิ้ล